มาดูเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งก็ต้องการคำตอบด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
เป็นภาพที่พอปรากฏออกไปในโลกออนไลน์คนตั้งคำถามกันเยอะมากจริง
เรียกว่าเป็นคลิปร้อนในวันนี้เลยก็ว่าได้นะคะ
ในงานครบรอบ แปดสิบแปด ปีของการสถาปนาสถาบันดังแห่งหนึ่ง
ก็ปรากฏว่ามีนักเรียนนักศึกษาก็เข้าแถวกัน
แล้วยิงปืนขึ้นฟ้าหลายนัดมากเลยค่ะคุณผู้ชม
เนี่ยค่ะนี่เป็นคลิปที่เพจคนข่าวอาชีวะเขาลงไว้เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วคุณผู้ชม

นั่นปืนจริงนะเขาบอกนกแถวนั้นโอ้โห
กระจัดกระจายกระเจิงกันเลยค่ะเพราะว่า
ปืนจำนวนนึงเนี่ยถูกยิงขึ้นบนฟ้ากลางวันแสกๆกลางเมืองหลายนัด

คือคนแถวนั้นบ้านใกล้เรือนเคียงก็ตกอกตกใจนะคะ
คาดว่าน่าจะเป็นวันสถาปนาของมหาวิทยาลัยค่ะ
ทีมข่าวเลยไปตรวจสอบนะคะที่มหาวิทยาลัยในชื่อนั่นแหละค่ะ
ก็สอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นก็ทราบว่าวันนี้เป็นวันครบรอบ

แล้วทำไมนักศึกษาถึงได้พกปืนเข้าไปในมหาวิทยาลัยได้
รวมถึงถ้าหากกระสุนที่ยิงไปแล้วถูกคนอื่นได้รับบาดเจ็บ
คนรับผิดชอบจะเป็นใครนะคะคือก็สุดท้ายไม่ได้รับคำตอบนี้นะคะ
ทางสถาบันบอกขอไม่ตอบคำถามใดตอนนี้ไม่พร้อมที่จะชี้แจง
วงให้ดูเนี่ยมีปืนกี่กี่กระบอกอะเนี่ยค่ะที่ถูกยิงขึ้นไปบนฟ้าในตอนนั้น
คือกระบอกเดียวก็พอที่จะตื่นตนกและสร้างอันตรายได้แล้วนะคะ
แต่นี่คือเป็นการรวมกลุ่มกันกลางเมืองเลยนะคะ
สังคมในโลกออนไลน์พอเห็นคลิปนี้นี่คือแสดงความคิดเห็นกันหลากหลายเลยว่า
นี่นี่มันนี่มันสถานศึกษาเหรอหรือมัน คืออะไรหรือมันสถานที่ฝึกนักรบ อืม
แล้วผู้บริหารทำอะไรอยู่ถึงปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
นั่นสิแล้วปล่อยแถวเสร็จออกรบไงปืนเต็มเลย
แล้วคือถ้าสมมุติว่าไม่สามารถควบคุมดูแลได้แสดงความรับผิดชอบหน่อยได้ไหม
หรือหรือจะต้องเอาตำรวจมาเป็นอธิการบดีแทนก็มีการแซะออกมาแบบนี้เหมือนกันนะคะ
แล้วก็ถามไปถึงสนปทุมวันเลยทำยังไงดีคะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
จนเมื่อเวลาบ่ายสองโมงค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ผู้กำกับสนปทุมวันชุดสืบสวนพร้อมด้วยกองพิสูจน์หลักฐานแปดสิบนาย
เข้าไปในพื้นที่เลยค่ะโอ้ตำรวจไปเลยนะคะไปเก็บหลักฐานเจอค่ะ
เจออาวุธมีดสามเล่มนะคะเป็นสปาต้าหนึ่งปลายแหลมสอง
กระสุน เก้า มม แปด นัด ปลอกกระสุน สิบแปด ปลอก กระสุนปืนจุดสามแปด หก นัด
หมวกนิรภัยเต็มใบหนึ่งใบนะคะซุกซ่อนในกระเป๋าเป้สีดำ
อาคารเรียนริมถนนพญาไทยตรวจสอบคราบเขม่าวดินปืนที่มือ
และเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ นักศึกษา แปด คน เก็บภาพจากกล้องวงจรปิด
ในที่เกิดเหตุแล้วก็ตรวจค้นรถในจุดเกิดเหตุด้วย การตรวจค้นครั้งนี้นะคะ
ก็คืออันนี้ไม่น่าเชื่อเลยนะว่ามันเป็นของที่อยู่ในสถานศึกษาเนี่ย ครับ
แล้วตกใจแทนที่เราจะไปเจอเครื่องมือช่างอุปกรณ์การเรียน
นี่ครับเจอสนับมือเจอสปาต้าเนี่ยครับ โอ้ตรวจแต่ละทีนี่กลัวใจจริงๆนะ
เจอแต่ละอย่างนะคะคือแต่ตำรวจบอกว่าตรวจครั้งนี้ได้รับความร่วมมือกับบรรดาอาจารย์เป็นอย่างดีนะคะ
โดยไม่บอกว่ามีการรวมตัวการก่อเหตุขึ้นมาก็ยืนยันว่าสถาบันแห่งนี้ไม่เคยมีประเพณีแบบนี้มาก่อนนะ
และจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
เพราะว่าโอ้โหมันกลางเมืองอะมันสถาบันการศึกษาด้วยนะคะก็อาจจะเป็นอันตรายกับประชาชนที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงได้
เป็นย่านธุรกิจใจกลางเมืองด้วยนะคะ เออตรงนั้นกลางเมืองกลางเมืองเลยล่ะนะคะย่านธุรกิจเลย ใช่ ครับ
ก็มีการเชิญพยานอย่างน้อยสองคนไปสอบปากคำแล้วค่ะสำหรับกรณีที่เกิดขึ้นนี้นะคะ